สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันกันแล้วนะคะ
ข่าวแรกวันนี้ค่ะคุณผู้ชมมาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของคุณแม่สายสตรองอย่างลีเดียสรันรัตน์นะคะ
เธอคนนี้ถึงแม้ว่าจะท้องแก่ใกล้คลอดเก้าเดือนแล้วก็ตาม
แต่ก็ยังคงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมถึงท้องก็ออกกำลังกายได้ค่ะ
โอ้โหไม่ให้เสียชื่อภรรยาเจ้าของค่ายมวยคงสิทธาแถมยังเป็นผู้ฉีกกฎคนท้องห้ามออกกำลังกายค่ะ
สำหรับว่าที่คุณแม่อย่างสาวลีเดียสรรรัตน
นะคะที่ถูกยกให้เป็นคุณแม่สายสตรองก็ยังคงออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องเลย
ล่าสุดค่ะโพสต์คลิปวิดีโอโชว์ความเป็นสายแข็งแบกท้องแก่เก้าเดือน
โดยว่าที่คุณแม่ยังคงคล่องแคล่วเหมือนคนตัวเปล่า
แถมออกหมัดชุดได้อย่างเสียงดังฟังชัด
และมีสีหน้ายิ้มแย้มมีความสุขตลอดการออกกำลังกายค่ะ
ยังบอกด้วยนะคะว่าตอนนี้พร้อมมากสำหรับการทำหน้าที่คุณแม่
ซึ่งเธอมีความตั้งใจไว้ว่าจะคลอดด้วยวิธีธรรมชาติค่ะ
โดยก่อนหน้านี้นะคะแม้จะเกิดกระแสดราม่า
ที่มีคนในโลกโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์การออกกำลังกาย

เพราะกลัวว่าสาวลีเดียจะได้รับอันตราย
แต่เจ้าตัวก็ยืนยันว่าการออกกำลังกายเป็นเรื่องปกติ
ที่คนตั้งคันก็สามารถทำได้ค่ะ
อีกทั้งยังได้ปรึกษาขอคำแนะนำ
และอยู่ในความดูแลของแพทย์มาโดยตลอดค่ะ